กรณีคนร้ายแทงเศรษฐีนีในอำเภอหางดงที่จังหวัดเชียงใหม่

หลังจากนั้นตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
แล้วก็มีการให้ประกันตัวไปในส่วนของลูกสาวผู้เสียชีวิตไปในชั้นสอบสวน
วันนี้ตำรวจคุมตัวอดีตสามีลูกเขยฝากขังต่อศาลแล้ว
ซึ่งอดีตสามีเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ก็คุมตัวนายอุดมอินต้ออายุหกสิบห้าปี
และนายทศพรแก้วน้อยอายุสี่สิบเอ็ดปี

เพื่อนำไปขออนุญาตฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งสองคนเนี่ยนะเป็นอดีตสามีแล้วก็ลูกเขย
ของนางบุญสมอินสันอายุหกสิบสองปีผู้เสียชีวิต
จากเหตุถูกคนร้ายใช้มีดแทงในช่วงค่ำ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ที่ผ่านมานะคะในบ้านพัก
โดยระหว่างที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนออกมาเนี่ยนะคะ
มีนายคำอินสันอายุแปดสิบสี่ปีซึ่งเป็นพ่อของนางบุญสม
หรือว่าเป็นพ่อตาของนายอุดมผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เดินทางมาเยี่ยมลูกเขยแล้วก็หลานเขยด้วยที่โรงพัก
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเข้ามาจับมือนายอินคำนะในคำ
พร้อมกับยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เป็นคนฆ่านางสมบุญ
โดยระหว่างที่พนักงานสอบสวนควบคุมตัวไปขึ้นรถเนี่ยนะ
นายทศพรกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆ
บอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในคดีนี้
แล้วก็อ้างว่าคำให้การในสำนวนที่เคยให้การไปนั้น

เช่นเดียวกับนายอุดมก็บอกว่าตัวเขาบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าอดีตภรรยาอย่างแน่นอน
เรื่องเป็นยังไงทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ที่ผมเคยให้ปากคำที่หนองซองมันไม่ตรงกับ
ยืนยันบริสุทธิ์ใจเนาะ ครับผม บริสุทธิ์ใจครับ ไม่ได้ทำครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และไอ้คนที่มันทำมันกลับมันเกิดตามมัน ผมรับประกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำเนาะป้อเนาะ อ่า ครับ ครับ
ทีนี้ทางด้านของนายคำอินสันพ่อของผู้เสียชีวิต
ซึ่งได้มาเยี่ยมลูกเขยแล้วก็หลานเขยที่โรงพัก
บอกว่ายังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา
เนื่องจากว่าตัวเขาอยู่กับลูกเขยมานานจนรู้นิสัยใจคอ
ลูกเขยไม่น่าคิดร้ายฆ่าอดีตภรรยาของตัวเอง
ซึ่งนางสาวพัชรินซึ่งเป็นลูกสาวของนายอุดมหนึ่งในสามผู้ต้องหา
ที่ถูกจับเนี่ยก็ยืนยันเหมือนกันว่าพ่อนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย เพราะ ลูกสาว อืม อืม ลูกของคนตายลูกผู้ตาย ให้ความอุปการะลูกอย่างดีเลย คือ ก่อนจะออกจากลามาน่ะซื้อ รถยนต์เตรียมไว้ อืม อืม อืม
พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายอุดมอดีตสามีในข้อหาคือความผิดฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็แจ้งความเท็จนะฮะ
ส่วนทางด้านของนายทศพรลูกเขย
แล้วก็นางพัชรินอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยถูกแจ้งข้อหา
ก็คือแจ้งความเท็จแล้วก็ช่วยเหลือให้ที่พำนักแก่ผู้ต้องหา
โดยพนักงานสอบสวนได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนจะไปยุ่งเหยิงหรือว่าข่มขู่พยาน
ขณะที่นางพัชรินเองก็ได้รับการประกันตัวไปนะฮะด้วยวงเงินห้าหมื่นบาทนะครับ
ซึ่งภายหลังจากศาลพิเคราะห์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวนายทศพรซึ่งเป็นลูกเขยตามที่ญาติได้ยื่นขอประกันตัว
พร้อมยื่นหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่อนุญาตปล่อยตัวนายอุดม
อดีตสามีอะค่ะ หลังจากได้รับการประกันตัวนายทศพรและนางพัชริน
ก็กลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิมโดยปิดประตูบ้านเงียบเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ขอชี้แจงแต่อย่างใด
แต่ว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ